ไม่เคยทำธุรกิจยาเสพติดอย่างที่โดนกล่าวหา
ไม่คิดจะทำและไม่มีวันทำ
แต่หากใครใส่ร้ายและกล่าวหาผมและครอบครัว
ผมขอให้ท่านเหล่านั้นและครอบครัวประสบความวิบัติ

ช่วยกันก่อนนิดนึงครับครับ

พูด
และบันทึกจับกลุ่ม ลงวันที่ สิบเก้า กันยายน

มาอยู่บ้านพัก ซอยสุขุมวิท
หกสิบเก้า
ทั้งที่เขาอาศัยอยู่ที่นั่น ซึ่งเป็นบ้านของผม และ

ได้พักอาศัยอยู่ที่บ้านนั้นมานานแล้วนะครับ
ขณะนี้สำนวนของผม อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
โดยอัยการและพนักงานสอบสวนเนื่องจากเป็นคดีนอกราชอาณา
จันทร์ มิได้ มีตำรวจใดช่วยแยกออกมา
เป็นคดี อีกคดีหนึ่งดังที่ได้ กล่าวกันมานะครับ
ไหนๆก็พูดถึงเรื่องตำรวจแล้ว ก็ขอพูดเรื่องข่าว
ต่าง ว่าตำรวจที่ทำคดีนี้ โดนย้ายไปทั้งหมดใช่ไหม
ครับ ผมนั้นไม่มีอำนาจหรืออิทธิพลใด ที่จะ
สามารถสั่งย้ายใครหรือกดดัน ให้ย้ายใครได้

พอผมมาดูเรื่องนี้แล้ว พันตำรวจโทมานพงศ์และพวก
โดนย้ายเนื่องจาก เป็นการย้ายประจำรอบ
ไม่เคยทำธุรกิจยาเสพติดอย่างที่โดนกล่าวหา
ไม่คิดจะทำและไม่มีวันทำ
แต่หากใครใส่ร้ายและกล่าวหาผมและครอบครัว
ผมขอให้ท่านเหล่านั้นและครอบครัวประสบความวิบัติ